สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อ้าวก็เมื่อวานผมไม่ใช่คิวผมอ๋อเมื่อวานไปงานศพ เมื่อวานไปงาน กลับมาจะเมื่อวานคุณหายไปไหนมาฮะ ใช่สิทำไมจะไม่ใช่

ที่ไปเขาเขาสืบเป็นที่มาที่ไปแล้วเขาก็ยอมรับว่าเหมือนเหมือนเริ่มต้นมาจาก

ไม่ใช่อย่างนั้นนี่นะฮะมาฟังดีนะครับ
จากกรณีที่สำนักข่าวสินหัวของจีนนะครับได้มีการรายงานนะครับว่า
ได้มีการประกาศรับรองนะครับละครโขนหรือละครวัดสวายอันเด็ด
เป็นโขนรูปแบบหนึ่งจากประเทศกัมพูชา
มรดกวัฒนธรรมอันจับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ
ที่ต้องได้รับการปกป้องอย่างเร่งด่วน
คือโดยจากรายชื่อวัฒนธรรมทั้งหมด ห้าสิบ ชนิดจากหลากหลายประเทศนะครับ

แบ่งออกเป็นโขนไทยแล้วก็ละครโขนกัมพูชาที่มีอยู่ในรายชื่อด้วย
แต่การพิจารณาขึ้นทะเบียนนั้นได้เรียงตามลำดับ

ทำให้ละครโขนของกัมพูชาเนี่ยได้รับการพิจารณาและประกาศขึ้นเป็นมรดกได้ก่อน
โดยในเวลาต่อมานะครับนายกรัฐมนตรีฮุนเซ็นของกัมพูชานั้น
ได้โพสต์ข้อความ เฟซบุ๊ก แสดงความยินดีในโอกาสนี้ด้วย
ส่วนทางด้านนายอนุชาธีรคานนท์นะครับ
ท่านเป็นผู้อำนวย การส ถาบัน ไทยคดีศึกษานะครับ K T ทีหลัง

ได้มีกล่าวชี้แจงนะครับบอกว่า

ประกาศรับรองโขนเป็นละครโขน
ละครวัดสวายอันเด็ดมรดกวัฒนธรรมอันจับต้องไม่ได้

ยังต้องรอการพิจารณาว่าการขึ้นทะเบียนตามอนุสัญญามรดกทางวัฒนธรรม
ที่จับต้องไม่ได้เนี่ยนะครับมีสามประเภทด้วยกัน
คือบัญชีรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมของมนุษยชาติ
รายการที่ต้องได้รับการสงวนรักษาอย่างเร่งด่วน
รายการมรดกทางวัฒนธรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการสงวนรักษา
โดยมีวัตถุประสงค์หลักนะครับก็คือการชื่นชมในการมีอยู่
ของรายการมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศภาคีทั้งหมด
ทั้งนี้เนี่ยการขึ้นทะเบียนนะครับละครโขนของวัดสวายอันเด็ดเนี่ยนะครับของกัมพูชานั้น
เป็นการขึ้นทะเบียนในประเภทที่สองซึ่งมีสาระสำคัญ
คือความเป็นโขนที่ชุกชุมโทษนะฮะที่ชุกชนรวมกันฟื้นฟูชุกชนเหรอ
ที่ชุมชน ชุมชนเนี่ยนะฮะร่วมกันฟื้นฟูแล้วก็อนุรักษ์เขาว่างั้นชุมชน อือฮึโอเค

ส่วนการขึ้นทะเบียนของโขนไทยเนี่ยเป็นการขึ้นทะเบียนประเภทที่๑
มีสาระสำคัญก็คือเป็นการแสดงที่มีการปฏิบัติสืบทอดอยู่ทั่วประเทศดังนั้นจึงไม่เหมือนกัน

แต่ในขณะเดียวกันอีกหน่อยก็อาจจะเป็นของไทยอาจจะต้องได้รับมรดกโลกเหมือนกัน

ของเขาใช้คำว่าละครโขนวัดสวายอันเด็ด

ของเขาบอกว่าเป็นมรดกวัฒนธรรมอันจับต้องไม่ได้

เป็นการแสดงที่มีการปฏิบัติสืบทอดอยู่ทั่วประเทศ

ใช่เนี่ยดิฉันทราบมาแล้วก็มีบอกกันแล้วพวก
พวกที่เป็นกลุ่มนาฏศิลป์เขาบอกกันเอาไว้
นี่แต่เห็นรูปที่แบบว่าบุรุษปรายศนีย์เอาปรายศนีย์ไปทิ้งไหม
เอาจดมงจดหมายไปทิ้งลงก่อย่า
ก่อนที่จะเอาไปทิ้งเนี่ยฉันอยากจะพูดอันนี้ได้ไหม
เมื่อกี้มีคนเขียนมานะฮะในไลน์บอกว่าน้ำตรงชนบุรีอะ
ลดลงไปจนกระทั่งจากฝั่งชนบุรีเนี่ยเดินไปจนถึงเกาะได้เลย

ก็ตอนนั้นซึนามิก็อย่างนี้แหละ ก็มันลดลงไปก่อนอย่างนี้

ก็เนี่ยเขาเขียนมาไม่ต้องหลายคนเลย

มันจะเป็นซึนามิหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไร
เกิดขึ้นแค่รถครั้งแรกแต่เขาบอก
ถ้า สมมุติมันหายลงไปอย่างเงี้ยใช่นะ

อ่าวไทยกับอันดามันอยู่ ไปรษณีย์นี่จากกรณีที่มีผู้หญิงเนี่ย เอาไปรษณีย์
โพสต์ภาพกองจดหมายจำนวนมาก ถูกนำมาทิ้งไว้ในป่าข้างทาง
ระบุข้อความต่อว่าปรายศนีย์ว่าขี้เกียจส่ง ก็เอามาโยนทิ้งในป่า
แบบนี้ก็ได้เหรอปรายศนีย์ มีแฮชแท็กนะมีอีกแยะเอาออกมาไม่หมดละ
ร้องเรียนได้ที่ไหนบ้างซึ่งต่อมาทราบว่าจดหมายกองดังกล่าวเป็นของพื้นที่
ที่อำเภอลำลูกกาปฐุมธานีเจ้าหน้าที่ของทางปรายศนีย์รังสิตนะ
ก็ได้ติดต่อไปขอพบผู้โพสต์แล้วก็ขอโทษขอให้ลบโพสต์ดังกล่าวออก
พร้อมระบุว่าคนที่เอาไปทิ้งได้หนีไปแล้ว
คือหนีไปแล้วพี่ขนาดนี้กำลังตามหาคนที่ทิ้งอยู่
เลยไม่รู้สาเหตุจริงว่าที่เขาทิ้งไปเพราะอะไร
ซึ่งจดหมายที่ทิ้งนั้นมันมีจำนวนมหาศาล
แล้วก็ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะมีเอกสารสำคัญสำคัญด้วย
ทั้งนี้พบว่ามีประชาชนที่อยู่ย่านปฐุมธานีเนี่ยแหละนะ
ได้แสดงความคิดเห็นว่าเอกสารและจดหมายของตนเองนั้นน่ะ

ตกใจ ตกใจ
เธออ่านตอนเที่ยงแล้วไม่ใช่เหรออันนี้ อ๋อเหรอ คือมันหายไปไม่ได้ ยังยัง ตกใจนะ
ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรก มันหายมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานานแล้ว เออเออ
คนก็เลยถามว่าไอ้ความคืบหน้าเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นยังไง
ความคืบหน้าในเวลาต่อมานะฮะ
ปรายศนีย์ไทยเนี่ยได้ทำหนังสือชี้แจงถึงกรณีดังกล่าว
บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดชี้แจงว่า
ได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนนะฮะ
พบว่าผู้กระทำความผิดคือนายมงคลจินดาดวงตำแหน่ง
ผู้จ้างเหมาสังกัดที่ทำการปรายศนีย์รังสิต
เพิ่งเข้ามาทำงานที่ปรายศนีย์ได้เพียงไม่กี่เดือน
ซึ่งถือว่าการกระทำของเขาเนี่ยผิดอย่างร้ายแรง
ทางปรายศนีย์จะดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับ

แล้วก็ได้แจ้งความทุกข์แล้ว

จะรับผิดชอบให้ประชาชนยังไง
ปรายศนีย์เขาบอกได้จัดส่งไปยังที่ผู้รับปลายทางแล้ว

ทางปรายศนีย์ก็จะกำชับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

ให้ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์

หากพบว่าถ้าเจ้าหน้าที่มีพฤติกรรมปฏิบัติงานไม่เหมาะสมเนี่ย

เก่งนะพอขี้เกียจก็ทิ้งมันซะอย่างนั้น
เขามาสมัครงานได้ไม่ถึงสองสามเดือนพี่

ไม่ได้เป็นปรายศนีย์ที่แบบว่าอยู่มานาน
เพิ่งได้บรรจุมาทำงานจริงเนี่ยสองสามเดือน
พอบรรจุปั๊บก็ทำเร็วซะงั้นดีจริง

เรื่องของอาหารเนี่ยนะฮะที่เราไปซื้อเนี่ยตามห้างสรรพสินค้าบางทีเนี่ยก็มีปัญหาด้วย
แต่อันนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งได้ป่ะ
เพราะว่าเราอาจจะแบบว่ามันไม่รู้มันเป็นความผิดพลาดนะมาจากที่โรงงานเลย
ว่ามันเป็นความผิดพลาดของผู้ที่ซื้อมาแล้วมาเอามาบริโภคเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามันมีรายงานข่าวมาอย่างนี้ว่านายประทีพอายุห้าสิบแปดปี
ก็เป็นคนอยู่เมืองตราดเนี่ยนะคะ
ก็ได้นำเนื้อหมูที่ซื้อมาจากห้างเนี่ยนะเป็นเป็นแบบว่าห้างค้าปลีกเนี่ยแห่งหนึ่งในเมืองตราดนี่แหละนะคะ
ก็เอามาให้มาดูพร้อมกับใบเสร็จที่ตัวเองซื้อมาด้วย
นายประทีพเนี่ยเขาบอกบอกงี้ค่ะเมื่อตอน ตอนที่เขาไปซื้อเนื้อหมูมาวันที่ยี่สิบหกนะตอนประมาณสิบโมงเช้าเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ยพอซื้อมาเสร็จเนี่ยเขาก็มาหั่นหั่นเสร็จปั๊บก็มาใช้ครึ่งหนึ่งนะฮะ
ในวันนั้นเลยที่เขาซื้อมานะเอาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะ
เสร็จแล้วเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นเข้าช่องฟรีซเลยใช่
เข้าไปในช่องฟรีซเลยนะผลปรากฏว่าพอวันที่ ยี่สิบแปด ผ่านไป สอง วันนะ เป็นหนอง
ตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ยเขาก็เอาเนื้อหมูเนี่ยออกมาเพื่อที่จะทำอาหาร
เขาก็หั่นเพราะเอ๊ะเขาก็แปลกใจว่ามันมีรูได้อย่างไร
ปรากฏว่ามันก็เป็นมีรูแล้วมันมีหนองอย่างนี้
อย่างที่คุณเห็นในภาพตอนนี้เนี่ยเห็นป่ะ
ว่ามันเป็นในลักษณะแบบนี้เขาก็ตกใจสิ
ส่วนที่มันเป็นโรคระบาดไหมเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็กินเข้าไปแล้วใช่ป่ะ
นี่ไงแล้วจะยังไงอะหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเอาเนื้อหมูเนี่ยไปทำหาหลักฐานเนี่ยนะคะ
ไปที่ กรมประสุทธิ์ของจังหวัดตราดนี่แหละ
โดยที่ให้สัตวแพทย์หญิงสุธาทิพย์สุขสำราญ
ก็เป็นแบบว่าผู้ชำนาญงานนะฮะทางด้านปศุสัตว์เนี่ยนะของจังหวัดตราดเนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบ
นะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะแพทย์หญิงสุธาทิพย์เนี่ยเขาก็ได้ให้ในประทีปเนี่ยลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ว่าซื้อเนื้อหมูมาแล้วเอาไปแช่แข็งแล้วแล้วก็เตรียมที่จะเอาไปตรวจที่ ศูนย์ตรงจังหวัดชลบุรี
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นโรคระบาดจริงไหมหรืออะไรยังไง
แต่ตอนตอนที่กำลังตรวจอยู่เนี่ยทางสาธารณสุขเนี่ยนะเขาก็ไปประสานงานกันเลยทันที
แล้วก็ไปดูว่าเนื้อหมูที่ขายอยู่เนี่ยนะฮะแล้วนำไปเช็คดูว่ามันมีปัญหาอะไรเหมือนอย่างนี้หรือเปล่า
กินได้ถูกปะแต่พอหลังจากนั้นเอาเข้าไปในช่อง freeze เวลามันอยู่ในช่อง freeze เนี่ยมัน เน่าได้ไหมเออฉันอยากรู้ตรงเนี้ย เฮ้ย freeze นะ เหรอ มัน จะหนอ เป็นไปได้ถ้าช่องความเย็นไม่พอ ถ้าสมมติ ถ้าสมมติเราก็ไม่เราก็ ไม่รู้ว่าตู้เย็นของเขาเป็นยังไงไง ถ้าความเย็นไม่พอก็เน่า
แต่ถ้าสมมติ freeze ทั่วไปมันก็อยู่ที่ว่าความเย็นในตอนนั้นอะเป็นยังไงเขาว่าความเย็น จุด ลบ ก็เป็น ไปได้แต่ก็ ไม่รู้ไอ้เนี่ยมันคือหนองหรือมันคือเออแต่ถ้าสมมติว่า freeze ไม่ดี ไม่ได้ก็ มีสิทธิ์ที่จะ เน่า อย่างนี้ได้ ใช่ ใช่ ก็เน่า ก็เน่า

แต่วันนี้องค์การอนามัยโลกเขาออกมายืนยันแล้วว่า
อฮิวาหมูเนี่ยมันไม่มาถึงคน
หมูใช่ไหมน่ากลัวเหมือนกันเนอะ อันนี้ก็ต้องดูว่าไอ้สรุปแล้วไอ้ตรงนี้มันคือเชื้อราหรือเป็นหนอง
เชื้อราอะไรทำไมสีมันประมาณแต่ก็ประมาณนี้ได้เชื้อรามก็สีนะประมาณ
ก่อนพักก่อนช่วงหน้า ต้นไทรออกลูก
เป็นขนุน ก็นี่ไงหวยจะออกต้นไทรก็เลยออกลูกเป็นขนุน เป็นไปได้เหรอ อ้าวเกี่ยวกันไหม เดี๋ยวมา
กลับมา ยุค เศรษฐกิจอย่างนี้ อะกลับ มาดู
ปุ๊บแบงค์จะแบงค์ปลอมจะเยอะมาก เออก็แบบว่ามันก็ไม่รู้ทำไม
ถึงพยายามเอาตัวรอดให้ได้ในชีวิตนี้เรื่องเขามีอยู่ว่า
นางสาวสมศรีเนี่ยอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้าน
มินิมาร์ทแห่งหนึ่งนะคะแถวถนนเพชรเพชรเกษม นะ ครับ
เหตุการณ์เกิดที่จังหวัดกระบี่นะก็นำธนบัตรปลอมเนี่ย
ที่มีคนนำมาซื้อเนี่ยคืออันนี้ใบนี้นะคะที่คุณได้เห็นอยู่ตอน
เนี่ยนำมาให้ดูนะคะว่าให้กับเจ้าหน้าที่ดูว่า
มันน่าจะต้องเป็นของปลอมแน่ๆสาเหตุนะเรื่องราวเนี่ย
มันเกิดอย่างนี้ก็คือว่ามีคนเนี่ยนะคะนำมา ใช้นะฮะ
ตอนที่มาซื้อของนะฮะโดยซื้อสุราสองขวด
แล้วก็นำแบงค์พันหนึ่งนี่แหละนะ
นำมาใช้นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยพอตอนที่นางรับมาปั๊บเนี่ย
มันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแบบ มันดูมันแบบ มัน แปลก
ลื่นอะมันแบบคือมันบอกไม่ถูกอะมันเหมือนมันเหมือน
ถ่ายซีล็อกมา เออประมาณนั้นนะฮะเสร็จแล้วก็เลยทักกับคนที่ เออ
นำมาจ่ายเงินเนี่ยนะ คนจ่ายเงินเขาก็มองหน้า
เสร็จแล้วก็มองขึ้นไปบน วงจรปิด ก็บอกว่าเอางี้เดี๋ยวผมใช้
ใช้ใบใหม่ ก็เลยเอาใบใหม่เนี่ยเป็นแบงค์พันเนี่ย ของจริง
อันนี้ไม่รู้จริงไม่ปลอมก็เอาไปให้แต่ว่า เจ้าของร้านเนี่ยนะ
แม่สมศรีเนี่ยเขาก็จับดูเอออันนี้ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นแบบว่า
น่าจะใช่อย่างแน่นอนเขาก็เลยแบบว่ารับมาแล้วก็ทอนเงินไป
แต่เขาเก็บแบงค์ปลอมเอาไว้ซึ่งคนที่นำมาใช้เนี่ย
พอรับเสร็จปั๊บซื้อเสร็จวิ่งหนีออกไปเลย
คือวิ่งหนีพลึบไปเลยทันทีนะโดยไม่รออะไรใดทั้งสิ้น
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาไปให้ตรวจสอบนะฮะ มาคุณจะเห็นว่า
ตัวปลอมเนี่ยเขาจะขีดข้อมาไว้เลยว่าปลอมนะคือเจ้าของ
ความมันรู้สึกว่าภาพของในหลวงรัชกาล
ที่เก้าเนี่ยที่พิมพ์ลายน้ำเนี่ยด้านในวงเนี่ยมันทึบจน

เนี่ยนะในวงมันทึบจนมองไม่ชัด

กระดาษเนี่ยมันไม่เนียนมันคล้ายกับกระดาษถ่ายเอกสาร
แล้วก็แต่ทำออกมาเนี่ยเหมือนมากเลยนะ
ไม่ใช่ไม่เหมือนนะเหมือนมากเลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำไปตรวจสอบที่ธนาคาร

ก็เลยอยากจะเตือนคนที่แบบว่าเป็นเจ้าของร้านค้าอะไรต่าง

เพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีมากเลยทีเดียว
นะฮะมันก็จะมีแบงค์ปลอมประเภทแบบนี้เนี่ยนะ
ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันแบบว่า
หลอกลวงกันแบบเพียบกันไปเลยทีเดียวนะคะ
ก็อาจจะทำให้วิธีการซื้อสินค้าการทอนเงินเนี่ยนะ

ก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่ม้าจะเล่าข่าวนี้หกหกหก
ชั่วโมง ตกลงหกร้อยหกสิบหกชั่วโมงใช่ไหม

หูไม่ต้องแว่วเยอะนึกออกป่ะบางทีมันจุด

ชั่วโมงที่แล้วแม่แก้วเขาได้มีการโพสต์

ว่าเขาก็เจอมาเขาก็เจอแบงค์ปลอมมาเหมือนกัน

ขณะที่แม่นั่งใดผมอยู่ที่ร้านโซดา

เศร้าว่าผมโดนทอนตังไป
โดนแบบว่าโดนทอนตังไป

ด้วยความที่ตัวเองดีใจมากที่ตัวเองได้แบงค์พันธุ์กลับมา
ก็รีบเอาเก็บเข้ากระเป๋าตัวเอง

อยู่แถวกรุงเทพมหานครแล้วเหมือนกันนะฮะ

มันจะขาดตรงกลาง ก็จะขาดตรงกลาง

ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้
เขาจะทำให้เหมือนแบบแบงค์เก่าที่ขาดขาดเหมือนกัน

คิดอยากจะรีบเอาเงินเข้าแต่ธนาคาร
ปรากฏว่าลุงเนี่ยก็จะเอาแบงค์พันธุ์นี้ไปใส่ตู้ตู้รับฝาก
ปรากฏว่าแบงค์พันธุ์นี้โดนตีกลับออกมา
ถึงได้รู้ว่าแบงค์ ตู้มันก็เก่งเนอะ
เก่งสิ แล้วก็ในขณะที่ ตู้ไม่รับเนี่ยตีกลับมา
แบงค์มันก็เลยขาดเป็นสองท่อนเลยพี่
ก็เหมือนกับเขาทำลายแบงค์ไปด้วยอย่างเงี้ยนะฮะโถลุงลุงยิ้มไม่ออกแม่แก้ว
มันพีคไอ้ตอนจบเนี่ยแหละ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง เก้า

ให้แม่แก้วแม่ของณเดชน์มา
ถ้าถูกจะยกให้หมดเลยนะลุง

เอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีพล็อตหนังมีพล็อตเรื่องเหมือนในหนังเลย

เขาบอกเขาลีภัยในแคนาดาตอนนี้เรียบร้อยแล้ว

นอนอยู่สนามบินได้ไงเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนจริง

สำนักข่าวต่างประเทศเขามารายงานมาบอกว่า
นายฮัสซันอัลคอนทาอายุ สามสิบหก ปี

ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์
ประเทศมาเลเซียนานถึงเจ็ดเดือนด้วยกัน

เนื่องจากวีซ่าเข้ามาเลเซียหมดอายุ
แล้วก็หลายประเทศปฏิเสธไม่ต้อนรับเขา
จนถูกเปรียบเทียบนะครับว่าเหมือนกับตัวละครหนึ่งในหนังภาพยนตร์นะครับ

ล่าสุดนะครับเขาได้รับการช่วยเหลือให้ลีภัยในประเทศแคนาดาแล้ว
โดยเจ้าตัวนะครับเดินทางไปถึงเมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาที่ผ่านมา
หลังจากที่เขาโพสต์รูปของตัวเองนั้น
ลงบนโซเชียลมีเดียเผยเห็นถึงการใช้ชีวิตอยู่ภายในอาคารผู้โดยสารของสนามบินมาเลเซีย

เนื่องจากถูกทางการมาเลเซียห้ามเข้าประเทศ
วีซ่าท่องเที่ยวขาดแล้วก็ถูกห้ามเดินทางต่อไปยังประเทศอื่นด้วย
ซึ่งเขาใช้ชีวิตนะครับอยู่ด้วยการอาศัยอาหารที่ได้รับบริจาคจากทางสายการบิน
แล้วก็กินนอนอยู่ภายในอาคารผู้โดยสารดังกล่าว
ก่อนที่เขาจะถูกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองมาเลเซียจับกลุ่มตัวเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
แต่เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากสมาคมมุสลิมของแคนาดา
จนทำให้เขานั้นได้รับสถานะเป็นผู้ลีภัยจากทางการแคนาดาในที่สุด

แต่ก็คือกินข้าวคือตาม airline ที่ airline เขาให้ เออ
ยาสีฟันก็คงไปขอเขามั้ง

วันนี้มีข่าวฮะใกล้วันหวยออกแล้วเนี่ยต้นไทรออกลูกเป็นขนุน

ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขารายงานมาจากจังหวัดสตูนครับ
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้พบต้นไม้ประหลาด
ออกผลเป็นลูกขนุน นั่นไง

ด่านพรมแดงวังประจันทร์นะที่จังหวัดสตูนนั่นแหละ
ก็ลงไปในพื้นที่ไปตรวจสอบพบต้นไสขนาดใหญ่
แล้วก็ออกผลเป็นขนุนจริงว่ะพี่
คุณดูหันไปดูข้างหลังคุณดิคุณจะเห็นขนุนเนี่ย
โดยต้นไซดเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่โนแมนแลนด์นะฮะ
ระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย
มันอยู่ตรงจุดแบบว่าชายแดนพอดีส่วนลูกขนุนเนี่ย
นี่เห็นไหมมันมีที่กั้นเขตชายแดนเห็นไหม
แต่ลูกขนุน แต่ลูกขนุนเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
มันไม่ไปเกิดฝั่งมาเลเซียมันมาเกิดฝั่งไทยว่ะพี่
หลายลูกเหมือนกันนะ น่ะมันมาเกิดฝั่งไทยเขาจะมีแบ่งเขตแล้ว
เพราะฝั่งไทยมีแป้งหรือเปล่า ไม่รู้แป้งมาไหมแป้งมาไหม
นั่นไง แป้งหรือเปล่า แม่ตาต้นถนนไม่รู้อะ
มันไม่ยอมไปไปออกทางฝั่งมาเลเซียมาออกทางฝั่งไทย
ลูกขนุนเนี่ยโผล่ออกมาก็ไม่ได้สังเกตอะไร
แต่พอที่ต้นไม้ก็แปลกว่าต้นไสนะเว้ย
ไม่ใช่ต้นขนุนรู้สึกแปลกใจมาก
ต้นไซเนี่ยอยู่ในเขตโนแมนแลนด์นะครับ

ข้ามไปดูว่ามีกิ่งขนุนออกมาจากต้นไสหรือเปล่า
ซึ่งต้นไสเนี่ยโอบตามกิ่งขนุนไปด้วย
คือเขาบอกมีอยู่แล้ว แต่ต้น่ ไทรเนี่ยไปโอบกิ่ง ขนุน พี่ใช ถูกต้อง
พร้อมยังลากลงบริเวณกิ่งขนุนที่ทอดออกมาอีก
พร้อมกับ มีรูป ใหญ่เลย ลูกมาเลเซียเขาจะฉูกันไหมเธอ นั่น ถู ถูถูถูนะ

มีลูกขนุนเนี่ยสองลูกส่วนลูกขนุนที่โผล่ออกมาฝั่งไทยนั้น
เพราะว่ามีต้นไสเนี่ยโอบล้อมจนมิดต้นขนุนเลย
แล้วก็มีตาเนี่ยจากต้นขนุนเนี่ยโผล่ออกมา
พร้อมใบลูกขนุนดังกล่าวเนี่ยโผล่ออกมาด้วย
หากมองจากฝั่งไทยจะดูเหมือนต้นไสออกลูกเป็นขนุนพี่

เป็นต้นขนุนแล้วถูกต้นไสเนี่ยคลุมเอาไว้
แล้วก็ต้นกระดูกที่ถูกโอบล้อมไว้พยายามจะทอดกิ่งออกมาไง

ซึ่งกิ่งไซก็ไปตามไปโอบต้นขนุนด้วยเหมือนกัน

นอกจากนี้มันจะออกมาเป็นเลขอะไรอะ
ก็ยังแผ่ลากลงไปอีกหนึ่งลากนะฮะ
แล้วก็มีผ้าสามสีมาผูกกันไว้
อืม ก็มันมีทั้งหมดกี่ลูกอะสองลูกเหรอ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรเขาบอกว่าไงรู้ไหม ไม่รู้ครับ
คนได้โชคได้ลาภจากต้นไทรก็เลยมาแก้บนกัน ถูถูถูถูถู นะฮะนอกจากนี้ชาวบ้านที่เคยปลูกบ้านบริเวณดังกล่าวเนี่ย
เขาบอกว่าต้นขนุนดังกล่าวเนี่ยอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ
ปีแก่กว่าฉันอีกอะเธอ สำหรับต้นไทรนั้นน่ะไม่ทราบ ตบปาก
ว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่มาพบอีกทีก็เห็นต้นขนุนแล้วนะฮะ
เห็นเพียงต้นไสที่แผ่กิ่งก้านสาขาเนี่ยให้ร่มเงากับนัก
ท่องเที่ยวที่มาใช้บริการสังเกตอีกทีตอนต้นขนุนเนี่ยโผล่
ออกมาตามข่าวเนี่ยแหละว่าเฮ้ยแปลกเหมือนกันว่าทำไมต้นขนุนยังไม่
ตายเพียงแต่ถูกไซเนี่ยโอบล้อมเอาไว้จนมิดแล้วนะต้นไทรออก
ลูกเป็นขนุนจึงเป็นที่แปลกตาหน่อยออกสองลูก สองลูกเนอะ แล้วต้นไทร
กับต้นขนุนก็อีกสอง สองสองหนึ่งเพราะอยู่ดีมันมีรากมาหนึ่ง เออรากหนึ่ง อ๋อเหรอ
ไปไหมไปกันไหม เหรอ ไว้ก่อน
พักก่อนช่วงหน้าลือแรงนางเอกดังป่องแล้ว
ย่องฝากคันที่โรงพยาบาลหรู ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาที่ผ่านมา

ไปเจอมาไปเจอแมทมา

โหตั้งแต่เมื่อคืนนี้คุณแจ็คแฟนฉันโทรศัพท์มา

บอกรู้หรือยังรู้หรือยังว่านางเอกท้อง
นางเอกท้องนางปุ๊บปั๊บรับโชคอย่างนี้กัน
เกือบทุกอันถามว่านางเอกคือใครที่ท้อง

เขาเป็นอย่างนี้ปุ๊บปั๊บรับโชคช็อกช็อกช็อกช็อกแบบดับเบอร์ยิ่งกว่าเรื่องเดิม
เพราะล่าสุดมีข่าวรั่วออกมาว่าเมื่อวาน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนตอนบ่าย
นางเอกคนหนึ่งย่องไปฝากคันที่โรงพยาบาลหรู
นึกว่าเรื่องจะจบลงอย่างสวยงามแล้ว แต่แล้วก็มีเรื่องช็อกอีกรอบ
เมื่อมีข่าวออกมาว่าเมื่อวานนี้นางเอกสาวได้เดินทางไปฝากท้องที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แบบเงียบงานนี้คงต้องจับตาดูว่านางเอกสาวจะหาทางลงเรื่องนี้อย่างไร
จึงกล้าเสี่ยงตัดสินใจประกาศวิวาหรือเปล่า
คือเหมือนจะแต่งงานแบบรวดเร็วหรือเปล่า
ถ้าใจกล้าทิ้งไพ่ประกาศแต่งงานคงต้องขอสู่ฮกในความใจเด็ดของเธอ
แล้วก็งานนี้นะฮะคนที่โดนเป้าหมายเต็มเลยคนเดียวเลย
ซึ่งก็เพิ่งไม่รู้นะเมื่อวานเพิ่งไปเจอนางก็ไม่ไม่เห็นจะท้องเลย
นางไม่ได้ท้องนางก็ยังมาคุยกันอยู่เลย
แบบว่าตอนนี้เมื่อรู้จากข่าว ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ในที่สุดแม่นางไม่ไหว
นางก็เลยประกาศประกาศนะคะ
ลูกของดิฉันยังไม่มีผัวหรือยังไม่มีสามี
ยังไม่มีสามีค่ะกรุณาเคารพสิทธิ์กันบ้าง
ไม่ใช่เป็นบุคคลสาธารณะแล้วจะมาพูดปากไว
เป็นหมาเห่าใบตองแห้งกันนะคะ
ถ้ามีหลักฐานใดเอามายืนยันที่ดิฉันได้เลย
ลูกดิฉันเป็นอย่างว่าจริงดิฉันก็ไม่ไว้หน้าเช่นกันนะคะ

และถ้าจะมาพูดหมาหมาหรือไม่มีหลักฐาน
เรามีปัญหากันแน่นอนขอบคุณค่ะ
ก็คือแม่ก็เช็คอินสถานที่ที่เขาใหญ่ไง แล้วไง
ก็เขาเช็คอินว่าเหมือนเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้
เพราะเธอกับลูกสาวอยู่เขาใหญ่ อ๋อเหรอ เขาใหญ่ อ๋อเหรอเขาใหญ่

เพราะลูกกับเขาถ่ายละครกันอยู่ลิขิตรักข้ามดวงดาว

กองถ่ายไปอยู่ที่เขาใหญ่พอดี
ก็เอาเป็นว่าอย่างนั้นคือแม่นางก็ไม่ยอมแล้ว
ถ้าสมมุติจะมาหาว่าแม่ลูกสาวนางท้องอะไรอย่างนี้อืม นะ

ต้องไปถ่ายละครเพราะว่าโอโซนเป็นจุดที่แบบว่า

เขาทำเป็นแบบบ้านสวยก็น่าจะถ่ายละครนี่

แค่นั้นแหละไม่มีอะไรแต่ว่านางเอกคนนั้นคือใครล่ะ

ฉันก็โอ๊ยอย่างนี้ได้ทำไมแน่ เดี๋ยวนี้พิธีกรนี้ยิ่งกว่าหม่อมนึกว่าเอาหม่อมน้อยมา train พิธีกรกันเนาะจะได้
แสดงกันมาก่อนอ่า นี่เรียก

เมทัลก็เป็นแฟนกับโดมโดมผู้หล่อเหลือเกิน
เนี่ยนะคะเทพบุตรนะ อะก็ใกล้วันแต่งงาน
แล้วแล้วก็ได้เลิกแต่งงานแล้วเรียบร้อยนะคะ
ก็เลยไปอัปเดตการแต่งงานของนางซะหน่อย
หนึ่งนะฮะนางก็บอกว่าสรุปว่าปีหน้าแน่นอน
ค่ะแล้วก็เดือนสิงหาด้วยเลิกนี่นะคะ

วันพิธีอีกวันนึงก็จะเป็นวันฮาเฮ
กันเลยทีเดียวเป็นปาร์ตี้ประมาณ

กลัวที่จะเหนื่อยไงนะ

กำลังจองสถานที่อยู่นะคะใจเย็นๆคือเราเนี่ยมองไว้ว่าอยาก
ให้ได้ห้องที่มันดูกว้างๆใหญ่ๆนะจัดเวทีให้มันใหญ่ๆเหมือน
คอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากจะทำให้มันเป็นเรื่องของความบัน
เทิงนางบอกอย่างนี้นะไม่ได้เป็นพิธีการอะไรมากนะวันที่เลี้ยง
ว่านาง request อะไรบ้างนางก็บอกว่าอ๋อนี่มีอยากมีเต้นรำและอยากให้มัน
แบบว่าลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ นางบอกอย่างนี้เอาเออให้เหมือนกับหนังอะไรนะลาลาแลนด์ที่แบบว่า
พระเอกนางเอกแบบว่าร้องเพลงกันไปเต้นกันไปแล้วก็ลอยขึ้นไปบนฟ้าประมาณนี้ก็คง

พ่อของผู้หญิงอะนะ
ใช่ก็พ่อเขาเป็นนี่ไงเล่า

กอะเนาะพี่หนุ่ม

เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก จมูกเหรอ
เกาหลีเหรอ โดมเหรอ

ไม่แต่ยังไม่ได้เข้าในรูปหรือเปล่า อะไรเออ อืมอ่าอืมอืม

ดังนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะร้องเพลงอะไรสักเพลงหนึ่ง

เอากลับมาใหม่สิ เมื่อกี้ แอบเห็นแล้วล่ะ แบบว่า อ่าแน่จริงเอากลับมา ใหม่ไหมล่ะ เอากลับมาให้นางดูหน่อยเอากลับมาให้นางดูหน่อยเร็ว เอากลับมา ฉันไม่
ต้องนี่มันรูปหน้าตรงมันมีอีกอันหนึ่งรูปหน้าด้านข้าง
ฉันว่าเพิ่งไปทำแต่ยังไม่เข้าที่อะเนาะ
เธอ รู้ได้ยังไงว่าเขาไปทำไม่ใช่ผู้หญิงจะใช่เหรอ

ผู้ชายสิไปทำอยู่แล้วล่ะ
ยังแบบมันเหมือนแบบทำจมูกแต่ยังไม่เข้าที่
นี่ไงก็โพสต์เข้าไป นี่ไงทำมาแน่
ทำมาแต่แบบว่ายังไม่ครบเดือนคางก็ทำเอา
อันนี้ไปว่าทำอะไรเขาทำใจอยู่ว่าเนี่ย
อ๋อแสดงว่าเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวแล้ว
มาที่เรื่องราวของน้องคิมเบอร์รี่กันบ้างดีกว่า

มีใครได้ลองกินกันหรือยังฮะ
เป็นเยลลี่สูตร low sugar นะฮะ

คุณ ที่น้อง คิมเบอรี่เนี่ยทานอยู่ นี่เหรอ เปิดเลยนะ

มากถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมเลยนะฮะ
มากที่สุดในสินค้าเยลลี่เลยล่ะ
ต้องทำแบบน้องไหม ล่าสุดพูดเลยนะครับ

บางคนก็บอกว่าสงสัยความรักลงตัวแฮปปี้
เลยสวยใสปิ๊งแต่จริงแล้ว

มีตัวช่วยอย่างเจเล่บิวตี้โรชูก้า

กลิ่นหอมทานแล้วชื่นใจสุด

เนี่ยคะใส่ใจแล้วก็ดูแลตัวเองกันค่ะ
เน้นเติมคอลลาเจนเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มของว่าง
ก็ต้องหาที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนกัน
เขาก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้น

มีคอลลาเจนเพียบถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม

แต่วันนี้นะครับทางรายการข่าวใส่ไข่ก็มีกิฟเซตจากเจเรบิวตี้
มามอบให้กับแฟนรายการได้ทานกันด้วยนะครับ
เพียงแต่ว่าโทรเข้ามาตอบคำถามง่ายเลย

เจเร่บิวตี้สูตรน้ำตาลน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์จากสูตรปกติ หนึ่ง ซองมีคอลลาเจนกี่มิลลิกรัม หนึ่ง

จากสูตรปกตินะครับผสมคอลลาเจนมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีพรุ่งนี้ครับในรายการข่าวใส่ไข่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาประกาศให้นี่ไงเพียบเลย
อย่างที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้าเราตอนนี้เนี่ยนะคะ
คุณสามารถจะเอาไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทตอบมาเลยนะง่าย
นี่ไงก็กินแบบว่าน้องอะไรนะ

พี่ครับพี่ช่วยดูดให้มันดีหน่อยฮะ เออ
นี่น้องไม่แต่นั้นน้องคิมอันนี้น้องอะไรคะ

นั่นน้องคิมเป็นพรีเซนเตอร์แต่นี่ในข่าวใส่ไข่เรามีน้อง
นรก อีพวกเปรต
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวกลับมา
ช่วงหน้ามีศึกดราม่าระหว่างกันกับไอซ์พีชยา

จะเปิดให้ดู กลับมาดูราคาเสื้อตัวนั้นราคาเท่าไหร่

แล้วก็ตอนนี้แลกกันคนละหมัดกันเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องราวของกันนะ

กับไอซ์ปรีชยา

คุณพระดำดูสิ กี่แสน ก็เวลาฉันหา เวลาฉัน
หาของฉันเข้าไปใน หลายแสนเลยก็ไม่รู้

เจ็ดแปดพันบาทเจ็ดแปดพันบาทเท่านั้นน่ะ แต่นี่ที่เมืองนอก
เวลาที่เขาซื้อกันแบบว่าเขาหาของเก่า
ก็แบบตกประมาณ ก็น่าจะรุ่นเดียวกันนั่นแหละแขน
เป็นจำใช่ไหมแขนเป็นจำจำแล้วก็มีสี สองร้อยยี่สิบ
ก็ตก เจ็ดพัน กว่าบาท ก็ใช่อะสิ แล้วจะตีกัน
ถึงขนาด คือเสื้อตัวนี้เป็นของใคร ก่อนหน้านี้เสื้อเป็นของใคร ของใครละเขา เอาช้า เจ็ดพันสี่สิบบาท เสื้อเป็นของไอซ์ ไม่ใช่เสื้อเป็นของกัน ที่บอก
เหมือนแบบว่าไอ้ไอซ์มันก็เข้าใจผิด
ว่ามาเอาเสื้อให้หน่อยมาโปรโมทเสื้อให้หน่อย
แต่ที่จริงคุณกันเขาก็บอกมาแล้วว่าเขาไม่ได้ทำธุรกิจเสื้อ

คุณกันเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยจะให้โปรโมทเสื้อก็เลยส่งตัวนี้มาให้เหมือนไอซ์

ก็ไปยืมเสื้อนี้เข้ามาเขาบอกว่าเออถ่ายรูปโปรโมทให้ด้วยนะ

เขาก็จะให้ไปเลยถูกต้องไหมล่ะ แต่ปรากฏว่าอย่างนี้นางก็ไม่รู้ว่าจะต้องคืน เข้าใจ
เขาบอกเนี่ยทำไมตัวนี้เขาต้องการเพราะมันมีคุณค่าทางจิตใจเหลือเกิน
มีเงินเท่าไหร่ก็หาซื้อไม่ได้เนื่องจากมันเป็นของวินเทจมันเป็นของที่เขาแบบว่า
ตัวนี้เอาคืนเข้าไป เอาคืนเข้าไป
คนก็เลยถามโอ้โหเสื้อตัวนี้มูลค่าชาแนลมันน่าจะหลายแสน

ชาแนลเนี่ยที่เป็นวินเทจทั้งหมดเนี่ยนะ ถ้าเป็นพวก ผ้าทวิสนะ

ถ้าเอามาขายนะตอนนี้เนี่ยนะในประเทศไทยนะ แพงสุดคือสี่หมื่น
แล้วก็ต่ำจากนั้นเนี่ยก็คือ สามหมื่น
จะอยู่แค่นี้เองนะก็คือเป็นแบบว่าสูตรของ Chanel อะ
กับเสื้อโค้ทล่าสุดเนี่ยที่ไปจับต้องมาเนี่ย
เป็นหนังทั้งตัววินเทจ

ฉันว่าไม่มีทางที่จะถึงหมื่น

ก็เจ็ด พัน สี่สิบบาทอะ คูณสาม สามเข้าไปเออ

รุ่นเดียวกันหรือเปล่า รุ่นเดียวกันฉันถึงเถียงคอเป็นเอ็นกับกับเธอไงวะ

บอกอย่างนี้เลย เป็นการสนทนากันเรื่องยาวเหยียดเลยนะ ลายมัน

นำข้อความอันยาวเหยียดที่สนทนากันเนี่ยนะ

ไอซ์สามารถส่งเสื้อกับหมวกไปให้

ไม่ขายแล้วส่งมาให้ไหมงง

ก็คือเหมือนกับว่าส่งมาเพื่อที่จะให้แบบว่า

ฉันก็ยังงงอยู่ว่าส่งมาเนี่ยแล้วไม่ถามสักคำเลยว่า
พอมาไอจีแล้วให้เลยไหม

แต่ส่วนใหญ่ไอจีก็ต้องให้เลยไหมอะ

แค่นั้นเองหมดแล้วไม่มีอะไร
แล้วตอนนี้เนี่ยนะมันก็เลยกลายเป็น
เอางี้ดีกว่าฉันสรุปให้เอาไหม

คือทางฝั่งกัญจนาเขาก็ลงไอจีว่าไอ้เนี้ยเขาไม่ให้

เขาก็เอารูปที่แบบดาราใส่เสื้อยืดของเขากับหมวกของเขา
สรุปแล้วหมายถึงตอนแรกเนี่ยกันกับทางไอซ์เนี่ย

มันเคาะซ้ำกรรมซัดเธอตอนแรกคือ
ผู้หญิงคนนึงมาหาว่ายายไอซ์เนี่ยไปแย่งผัวเขา

นี่ก็มาทวงเสื้อออกสื่อ
บอกให้เลขาเนี่ยโทรศัพท์ไปหลายรอบแล้ว
ทำไมไม่เอาเสื้อมาคืนเขาสักทีนึง

ในการที่เธอไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านไม่ต้องไปเอาเรื่องไปเอาขยะมาใส่หัว
ฉันดีใจที่ได้ยินคำอย่างนี้จากเธอ
ว่าเธอแบบเออตาสว่าง

กับข่าวใส่ไข่ใหม่ ฮะวันนี้ สวัสดีครับ พรุ่งนี้เราไม่มาเนอะ ดิฉันมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ